ประชาชนจำนวนมากก็ได้ร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
กับนักชกในตำนานมูฮัมหมัติอารี
ในพิธีศพที่ถูกจัดขึ้นในวันนี้
เช่นเดียวกับบรรดาคนดังที่ได้มีความผูกพันกับนักชกผู้นี้
ก็ได้เดินทางมาร่วมอำลาเป็นครั้งสุดท้ายด้วย

นี่ก็เป็นภาพขณะที่โรงศพของนายมุธมัติอาลี
นักมวยรุ่นเฮฟวีเวทระดับตำนานนะครับ
ถูกเคลื่อนไปทำพิธีในบ้านเกิดที่รัฐเคนตักกี้ของสหรัฐ
โดยในพิธีนี้มีคนดังในแวดวงบันเทิง

ที่เคยรับบทเป็นอารีในภาพยนตร์ชีวประวัติของมูฮามัติอารี
และอดีตแชมป์โลกเฮฟวีเวทชาวอังกฤษเลนน็อกซ์ลูอิส
รวมทั้งไมค์ไทสันแชมป์โลกเฮฟวีเวท สาม สถาบันคนแรกของโลก
ก็ได้รับเกียรติให้เป็นผู้หามลงศพ
ร่วมกับคนในครอบครัวของนายมุธมัติอารีด้วยนะครับ

นายบิลคลินตันอดีตประธานธิบดีสหรัฐ
ก็จะได้ร่วมกล่าวรำลึกคุณงามความดีของนักชกขวัญใจ
อเมริกันตลอดการผู้นี้เช่นกัน

และส่งนายมุธมัติอารีเป็นครั้งสุดท้าย
ตามจุดต่างที่ขบวนศพของเขาเคลื่อนผ่าน
เพื่อมุ่งหน้าไปยังสถานที่ประกอบพิธีฝัง
ซึ่งจัดขึ้นเป็นการภายในเฉพาะครอบครัว
และคนใกล้ชิดที่สุสานเคปฮิล
ส่วนนายบารักษ์โอบามาประธานธิบดีสหรัฐ
ซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้เดินทางไปร่วมงานศพด้วยตัวเองนะครับ
แต่ก็ได้ร่วมรำลึกถึงอดีตนักชกระดับตำนานชาวอเมริกันผู้นี้

โดยเขาระบุว่านี่เป็นการสูญเสียฮีโร่ในดวงใจของเขา

เขาไม่ใช่แค่เป็นตัวอย่างสำหรับในแวดวงกีฬาเท่านั้น
แต่ว่ายังเป็นตัวอย่างให้กับในหลายเรื่องของโลกด้วย
มูฮัมหมัดอาลีนะครับถือว่าเป็นตำนานหมัดมวย

โดยเฉพาะสิทธิของคนผิวสีและก็การต่อต้านสงครามเวียดนาม
รวมทั้งยังเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก
หลังสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทสามสมัยเป็นคนแรก
ลีลาบนสังเวียนที่ถูกตั้งสมยานามว่า
โบยบินดั่งผีเสื้อต่อยเจ็บเหมือนพึ่ง
โดยสถิติการชกตลอดชีวิตอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ไฟล์ชนะ ห้าสิบหก ครั้ง
็อกคู่ต่อสู้ได้๓๗ครั้ง
พร้อมยังเคยคว้าเหรียญโอลิมปิกเกมที่อิตาลีในปี สองพัน